คงได้รับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศแล้วนะครับ
อากาศเริ่มอุ่นขึ้นไม่หนาวเย็นเหมือนช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับอากาศก็จะค่อยอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สิ่งที่ต้องระวังหน่อยในระยะนี้ก็คือเรื่องของสายหมอกนี่แหละครับ
ที่จะเข้ามามีบทบาทแล้วก็เข้ามาปกคลุมในหลายจุด
หลายพื้นที่การใช้รถใช้ถนนในช่วงเช้าตรู่อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนนี้ยังคงมีอากาศเย็นอยู่นะครับ
เพราะว่าในบริเวณดังกล่าวมีลักษณะเป็นภูเขาสูงนะครับ
รวมไปถึงมีต้นไม้ค่อนข้างเยอะนะครับสามารถที่จะกักเก็บความเย็นไว้ได้นานหน่อย
วันนี้อากาศยังคงมีโอกาสลดลงอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตรวมไปถึงมีลมแรงนะครับ
เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้ก็เกิดจากการที่บริเวณความกดอากาศสูง
ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็นเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ตอนนี้อ่อนกำลังลงไปครับจึงทำให้ความชื้นครับจากท้องทะเลเนี่ยนะครับ
พัดเข้ามาแทนที่นะครับความชื้นเหล่านี้เมื่อเข้ามาแล้วก็จะทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวนั่นเองครับ
ที่สำคัญครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็อ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ก่อนหน้านี้หอบฝนไปตกในแถวบริเวณพื้นที่มาเลเซียอินโดนีเซียหลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนก็จะค่อยๆขยับขึ้นมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มากยิ่งขึ้นนะครับ
คลื่นลมก็ยังคงแรงนะครับสูง สองถึงสาม เมตร จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยก็ต้องระวังกันหน่อย
แต่ว่าในช่วงกลางสัปดาห์นี้นะครับคาดการณ์ว่าจะมีลมหนาวอีกหนึ่งระลอกนะครับแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบน
ตอนล่างภาคตะวันออกเหมือนในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ

สัปดาห์สุดท้ายของเดือนนี้

ลมหนาวแรงเหมือนช่วงที่ผ่านมา

การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง

ในระยะนี้อุณหภูมิยังมีโอกาส
ลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียตนะครับ
สุดก็อยู่ที่ประมาณสิบสามองศานะครับ
บนยอดดอยอยู่ที่ประมาณห้าองศาเซลเซียต
อีสานครับอากาศเย็นนะครับกับมีลมแรง
ต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณสิบสามองศาเซลเซียตนะครับ
บนยอดภูอยู่ที่ประมาณหกองศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่ภาคกลางครับอากาศเย็นกับมีลมแรงนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียต
ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศาเซลเซียตนะครับ

ทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะครับ
ห่างจากฝั่งออกไปคลื่นสูงประมาณสองเมตร

ตั้งแต่จังหวัดสุราธานีขึ้นมาเนี่ยนะครับ

คลื่นสูงสองเมตรนะครับส่วนในบริเวณพื้นที่
ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป
โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองถึงร้อยละสี่สิบของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
จุดที่ต้องระวังเป็นพิเศษประกอบไปด้วย
จังหวัดสงขลาปัตตานียาลานราธิวาสนะครับ
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ฝั่งอันดามันนะครับมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง

ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศาเซลเซียตครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงประมาณสองเมตร
ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

ก่อนหน้านี้คงได้สัมผัสอากาศเย็น

หลังจากนี้อุณหภูมิก็จะค่อยเขยิบขึ้น
ไต่ระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตอนกลางวันแดดอาจจะแรงหน่อยช่วงนี้
จากเย็นไปหนาวเดี๋ยวหนาวไปเย็นอีก
ดูแลรักษาสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่
ต้องใส่ใจเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ